แน่นอนค่ะการที่จะมีท่องเที่ยวเข้ามา

พร้อมทั้งจัดบรรยายพิเศษโดยวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญ

เพื่อที่จะมาให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ
ในการปรับตัวเพื่อที่จะทำธุรกิจในยุค สี่จุดศูนย์

เพื่อส่งเสริมและสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อย
ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน
สร้างแรงบันดาลใจรวมถึงเตรียมความพร้อม
ให้สามารถสืบทอดและพัฒนาธุรกิจ
เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน
ถือว่าเป็นรุ่นแรกก็ได้นะครับ
หลักสูตรในโครงการอบรมครั้งนี้

มีการบรรยายพิเศษในหลายหัวข้อ
เช่นทายาทธุรกิจกับการสร้างความสำเร็จในอนาคต

กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัด
ทำไมต้อง Marketing สี่จุดศูนย์ โดยนายธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดเป็นต้น ซึ่งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการพัฒนาธุรกิจของตนเองได้
ความรู้ตรงนี้เราก็เป็นผู้บริหารในบริษัท

บริหารบริษัทของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้

แล้วก็พัฒนาด้านเรื่องของการตลาดด้วยค่ะ
ก็เป็นประกอบเป็นโอกาสของเราที่เข้ามาร่วมตรงนี้
แล้วก็ได้ความรู้ดีประโยชน์ดีกลับไปช่วยพัฒนากิจการของเราค่ะ
รวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายการ
เพื่อเติบโตเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตามปณิธานของบริษัท ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน